คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่มหาสารคามกันหน่อยนะคะจนเครียดกินเหล้าค่ะ
เดินอยู่ข้างถนนทีนี้ก็มาตรวจสอบปรากฏว่าขอดูใบสุทธิมีไหมไม่มี

พระบอกว่าผมเนี่ยบวชมาแล้วสามสิบปีไม่มีใบสุทธิ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนนครสวรรค์
บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามเมื่อวานนี้
พระสงฆ์รูปนี้นะคุณผู้ชมเดินไปเดินมาอาการลักษณะเหมือนคนเมาเหล้า
ไม่ยอมบอกชื่อชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนก็ไม่บอกบอกแต่เพียงว่ามา
จากตำบลสาวถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็แวะมาหาพี่สาว
บอกด้วยนะคะว่า พักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลท่าสองคอน
ชาวบ้านก็ถามว่าเอาใบสุทธิพระรูปนี้บอกว่าไม่มี
บวชมานานแล้วสามสิบปียอมรับด้วยนะคะว่าดื่มเหล้ามา
เนื่องจากว่าเครียดจากนั้นก็เดินไปตามถนน
พยายามที่จะโบกรถขอโดยสารไปด้วย
ก็มีรถกระบะคันหนึ่งนะใจดีรับพระรูปนี้ขึ้นไป
แต่พระเองก็ไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าตัวเองจะไปไหน
ก็เลยปล่อยไว้กลางทางแบบนี้นะคะ
ตำรวจมาตรวจสอบค่ะก็พยายามสอบถาม
แล้วพระก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาวกไปวนมา
ตำรวจบอกว่าเอาแบบนี้ไปโรงพักก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วจะประสานเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มาดำเนินการทางวินัยสงฆ์ต่อไปด้วยนะคะ